ช่วงนี้จะพาไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
กรณีที่เมียเก่าบุกไปตบเมียใหม่
คือข่าวนี้ต้องเท้าความให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นภาพกันก่อน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะ คะ ค่ะ
อยู่กันมาแล้ววันหนึ่งก็เลิกรากันไป
แล้วภรรยาก็ไปมีสามีใหม่

ต่างคนต่างไปมีครอบครัวกันใหม่อะค่ะ
วันหนึ่งฝ่ายภรรยาเก่าเขาเนี่ยนะคะก็เลิกรากับสามีไป
แล้วก็คิดได้ว่าอยากจะกลับมาอยู่กับอดีตสามี เอา

มีการบุกพาพวกไปตบตีกับภรรยาใหม่ของสามี
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะ
เป็นการไปทำร้ายกันจนหน้าบวม

พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ
แล้วเขามามาหาเรื่องหนูตบหนูอะ ใครตบมึง ไม่ไม่อยู่นี่ทั้งหมดหรือเปล่า ไม่หนูอยู่กันสองคนค่ะเขาสามคนมาตบหนู นี่เนาะไม่เอาแล้วไม่ทำไม่ทำ ไม่แล้วเขาถ่าย เขามาเป็นชู้กับผัวหนูแล้วเขาก็มา

แล้วเนี่ยก็มีการถ่าย คลิป ตอนเกิด เหตุเอาไว้ด้วย นี่ นะดูไว้นะ

เหตุเกิดตอนประมาณห้าทุ่มกว่าวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหอพักด้วยนะคะ
ตอนเวลาประมาณห้าทุ่ม ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีอะค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นเป็นจุดที่สามารถบันทึกภาพวินาทีที่กลุ่มของเมียเก่านะคะ
จำนวนสามคนก็ประกอบไปด้วย

คนนี้ก็จะใส่เสื้อสีขาวขาวอะนะ
แล้วก็เป็นลูกสาวเสื้อดำกางเกงขาสั้นนะคะ

ก็ขับรถกระบะเข้ามาจอดที่หน้าหอพัก

ก่อนจะเดินบุกเข้าไปที่หน้าห้อง
แล้วก็มีการโต้เถียงกัน
เหมือนจะมีการทะเลาะอะไรกันบางอย่างในห้อง

ฝ่ายชายเสื้อสีชมพูนะคะ
พยายามเข้าไปห้าม
แล้วก็มีการโต้เถียงอะไรบางอย่างกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้องนะคะ

เพราะว่าฝ่ายภรรยาใหม่เสื้อสีส้มๆ

แล้วก็ถูกภรรยาเก่าใช้มือดึงผม
ซึ่งฝ่ายชายก็พยายามจะเข้าไปห้าม
ก่อนพาภรรยาใหม่เข้าห้องไป
จากนั้นก็เหมือนมีการยืนโต้เถียงกันที่หน้าห้องสักพักค่ะ

แล้วก็เชิญทั้งสามคนเนี่ยออกจากหอพักไป
ทีมข่าวเรายังไปคุยกับผู้เสียหายด้วยนะคะ

คบกับสามีมาสิบสามปี
จนมีลูกด้วยกันห้าขวบในหนึ่งคน
จู่เมียเก่าของสามีที่เลิกกันไปก่อนหน้านี้
ก็กลับมาขอคบกับสามี
โดยอ้างว่าป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูก

แล้วกลับไปคบกันใหม่เป็นครอบครัว

เมียเก่าของสามีโทรมาหาเธอ

สามีของเธอเนี่ยแอบกลับไปมีความสัมพันธ์กับเขา
เธอก็เลยมาถามสามี
แล้วสามีก็ยอมรับว่าแอบไปคบหากับอดีตภรรยาจริง

ที่ภรรยาเก่าเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูก

ภรรยาเก่าก็มาพร้อมกับลูกสาวแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายเธอถึงหอพัก
ขณะที่สามีกลับไม่ได้ป้องกันไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรเธอเลยนะคะ
แถมหลังจากกลับไปแล้ว

ข่มขู่ว่าหากนำคลิปไปลงโซเชียลเนี่ย

ว่าก่อนหน้านี้ยังเคยทำหน้าที่เป็นแม่เลี้ยงให้กับลูกสาวของสามี
ทั้งไปประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียน
แล้วก็ค้ำเงินกู้กยศให้
แต่วันนี้กลับถูกลูกของสามีเข้ามารุมทำร้าย

ส่วนสามีนะคะส่วนทางด้านของสามี
และยังจะคบกับอดีตภรรยาไปพร้อมกันด้วย

ข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็บุกรุก
แล้วก็เตรียมฟ้องฟ้องศาล
ฐานที่อดีตภรรยาแอบมาคบชู้กับสามีนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะมีการตกลงกันได้นะคะ ค่ะ